สวัสดีครับ

ที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณสุจากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะสามารถ
คว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับครอบครัวได้หรือไม่นะครับ
เฉลยสี่ข้อที่อยู่ในมือผมครับ

ครับ
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท
เราเห็นความรักความสามัคคี

คือแบบเอาใจช่วยนะครับ

ครอบครัวของคุณสุจากจังหวัดนครสวรรค์
ว่าจะสามารถคว้าทุนสูงสุดได้หรือไม่

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สมาชิกในวงคนใดเกิดเดือนสิงหาคม

น้องขิมเลือกตัวเลือกที่สอง
เจเจกฤษณภูมิ

สมาชิกในวงที่เกิดเดือนสิงหาคม
เกิดเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคม

ปัจจุบันอายุน้องยี่สิบสองปีครับ

รับทุนไปต่อลมหายใจตอนนี้ ห้าพัน

ใครก็ได้ตอนนี้ลุ้นหมดเลยค่ะ

งั้นผมจะเลือกเฉลย
ข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้

เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้คือเสียงของเครื่องดนตรี
เลือกตอบตัวเลือกที่สอง

เราก็พลอยดีใจไปด้วยนะฮะตอนนี้นะครับ
ครอบครัวของคุณสุจากนครสวรรค์นะครับ
ถูกไปสองข้อรับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาทนี้จากเรื่อง
วัดถ้ำเขาบุญนาคครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง

หลวงปู่ศรี ฉันทสิริ

เกิดในสมัยรัชกาลที่สาม
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิด ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้เงินไปต่อชีวิต ที่บอกว่าไม่ใช่ข้อมูลของหลวงปู่ศรีนี่นะครับตัวเลือกที่ถูกต้อง
นั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่ง บวชพระได้แปดสิบแปดพรรษาอันนี้คือไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนอกนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเลยท่านเป็น

เมืองสุรินนะครับมรณภาพเมื่อปีพศ
รวมอายุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี
แต่บวชพระมาได้แปดสิบเก้าพันศา
อะ
ลุ้นกันต่อเลยครับกับเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ
จะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่องแพ็คของครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
แพ็คกล่องเล็กสิบห้ากล่องใส่ในกล่องใหญ่หนึ่งกล่อง
แพ็คปิดให้เสร็จภายในเวลาสองนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

ครอบครัวของคุณสุจากนครสวรรค์รับทุนไปต่อชีวิตวันนี้
หนึ่งหมื่นบาท
คุณสู่จะนำเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปใช้อะไรก่อนครับ
ก็เดี๋ยวรักษาตัวกับ

แล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็ว่ากันใหม่ค่ะ
ก็ลองดูว่าตรงไหนที่พอจะไปใช้เป็นประโยชน์ได้ก่อนนะ
ค่ะ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณนะ

ผมขออนุญาตนะครับขึ้นเลขที่บัญชีของครอบ
ครัวคุณสุไว้ด้านล่างนี้ ขอฝาก

สุจากจังหวัดนครสวรรค์เอาไว้ให้กับคุณผู้ชม

นะครับช่วยกันเป็นกำลังใจ ผมก็เป็นสะพานบุญได้ส่งต่อ
คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาอัปเดตครับ
นั่นก็คือครอบครัวของตะบินยังจำได้ใช่ไหมครับ

อายุกว่าสามสิบปีของตานั้น

ข้างฝาก็ผูกพังจนอยู่กันแทบไม่ได้

ตอนนี้บ้านก็ผูกก็พังหมดแล้วครับ

ฝาก็หลุดฝนตกแล้วก็อยู่กันไม่ได้ครับ
ถ้าลมมันมาแรงบ้านก็ไหวไปทั้งหลัง

คานมันปวกกินผูกหมดแล้วครับ
ตอนนี้ย่าน้อยเขาเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง

ลูกหลานสามคนก็มานอนเฝ้าเขา

ข้างฝามันก็เป็นโล่ง
ก็อันตรายกับลูกหลาน

ต้องเดินไปไกลเขาก็เดินไม่ค่อยไหวอะไรอย่างนี้ครับ

ซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
รอยยิ้มของทุกคนเปี่ยมไปด้วยความปราบปลื้มและยินดี
ที่ทางคุณอาลัยจะได้มาปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้
ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัวครับ
แล้วที่รัฐมองเนี่ยคือดูแล้วเขาไม่ได้ลงเสาเข็มนะ

คุณยายนอนแล้วก็หลานสาวอีกสามคนนอนตรงนี้ ซึ่งไม่มีความปลอดภัยเลย เพราะว่าไม่มีรั้วรอบขอบชิด เราคงต้องวางแผนเป็นเรื่องบ้านชั้นเดียวสำหรับบ้านของคุณตาบินนะคะ
ไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีโครงสร้างที่แข็งแรงเลย
และคิดว่าบ้านหลังนี้ต้องถูกรื้อนะคะไม่สามารถจะซ่อมแซมได้
ห้องน้ำก็จะต้องปรับสภาพนะคะแก้ไขให้เหมาะสมเลย
ผมรู้สึกดีใจที่คุณอะไรมาสร้างบ้านให้วันนี้
ตอนนี้ครอบครัวเราก็จะได้บ้านที่แข็งแรง
มันเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วครับที่ทำให้ครอบครัวได้
ถ้าบ้านหลังนี้ทำเสร็จ ผมก็ตายตาหลับแล้วครับ
สิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะคงจะเป็นเรื่องของความรักที่คุณตาบินมีให้กับครอบครัว
ทางคุณาลัยเนี่ยก็คงจะเข้ามาเสริมในเรื่องของความมั่นคง แข็งแรงของบ้าน
เพื่อให้ครอบครัวนี้นะคะ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในพื้นที่ของเขาเองค่ะ
และเมื่อทางคุณอาลัยสร้างบ้านให้กับครอบครัวของตะบินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ผมจะนำภาพความประทับใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ยิ้มและได้ยินดีไปพร้อมกันนะครับ
ยินดีด้วยนะครับครอบครัวตาบิน

จริงเหรอ?

คตนักร้อง เอา

ขอบคุณครับ